มาดูความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณกันบ้างนะคะ
โดยอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่าน
ก็ได้เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟัง
ถึงความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งนะคะ
เคยเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
และถวายงานในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
นายแพทย์บุญยงวงรักมิตรอายุ แปดสิบสาม ปี

พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมทหาร

หลังจากนั้นมีนายทหารเข้ามากราบบังคมทูล
ว่ามีทหารถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส
นำตัวออกจากแนวหน้าไม่ได้
พระองค์เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
โดยทรงนำทหารที่บาดเจ็บออกมาได้
และถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลน่านนะคะ
จากนั้นก็ได้ให้สมุหราชองครักษ์
นำหนังสือจากสำนักงานสมุหราชองครักษ์
แจ้งว่าพระองค์พอพระราชหฤทัย
กับการทำงานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลน่าน

ที่จะสนับสนุนเครื่องมือแพทย์และความต้องการอื่นค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี
ในหลวงราชการที่ เก้า ทรงมีทรงพระราชดำเนิน
ทรงเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากการสู้รบ

และมีพระราชปฏิสันธารกับนายแพทย์บุญยง

ในการก่อสร้างอาคารรองรับผู้บาดเจ็บ
จากการสู้รบโดยไม่ต้องผ่านทางราชการ
และพระราชทานนามอาคารใหม่ว่าพิทักษ์ไทยค่ะ
เจ้าอยู่หัวนั้น มีรับสั่งว่า เงินสองแสน สี่หมื่นบาทที่เธอของขอไปนั้น
แล้ว และขอให้เธอดำเนินการก่อสร้างเอง
ไม่ต้องผ่านทางราชการ

ต้อง ตื้นตันในอก

รับกล่อง เงินที่พระราชทานให้
แล้วพอ ยืนขึ้น

สร้างเสร็จบอกไปนะ ฉันจะมาเปิด นายแพทย์บุญยงก็ยังได้กล่าวอีกด้วยนะคะว่าทุกวันนี้พระราชดำรัสว่าฉันไว้ใจเธอของในหลวงรัชกาลที่เก้ายังคงดังก้องอยู่ไม่มีวันลืมตราบกว่าชีวิตจะหาไม่ค่ะ สำหรับนายแพทย์บุญยงปัจจุบันนี้นะคะก็ยังคงทำงานให้กับโรงพยาบาลน่านในฐานะตำแหน่งที่ปรึกษาค่ะ